ลาศิกขาแล้วนะครับสำหรับอดีตพระมหาภัยวัน
ถือว่าตอนนี้ต้องเรียกว่ามหาภัยวันนะครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อเวลาเก้านาฬิกาสี่สิบนาที
เมื่อสายสายของวันนี้นี่คือบรรยากาศช่วงนั้นฮะ
คือพระมหาภัยวันนะครับได้ลาศิกขาที่วัดสร้อยทองนะฮะ
ช่วงเช้าที่ผ่านมามีท่านรองเจ้าวาดวัดสร้อยทอง
และพระมหาสมปองตาลปุตโตเข้าร่วมในการลาศิกขาในครั้งนี้ด้วย
มีการกล่าวคำลาศิกขาแล้วก็ถอดจีวรและเปลี่ยนชุดเป็นคารวาส
นะครับขณะที่มหาภัยวันฮะ
เปิดใจต่อสื่อมวลชนบอกว่ารู้สึกสบายใจมากขึ้น
เพราะว่าวงการพระเหลืองวุ่นวายยอมรับว่าหมดศรัทธา
กับวงการคณะสงฆ์ส่วนแนวทางการใช้ชีวิตหลังจากนี้นะครับ
แล้วจะรับรีวิวสินค้าจะค่อยพิจารณา
จะมีทีมงานช่วยตัดสินใจ ศึกแล้วจะเอาข้อมูลโอ้โหอัน
บอกว่าจะแฉวงการสงฆ์ฮะนะฮะหรือไม่อ๋อขอขอไปครับเป็นคำถาม
ว่าจะทำแบบนี้หรือเปล่าแบบที่เคยส่งสัญญาหรือเปล่า
มหาภัยวันบอกว่าจะไม่เดินหน้าแฉแต่จะออกมาเคลื่อนไหวต่อสู้
ในเรื่องที่ไม่เป็นธรรมนะครับที่เป็นเรื่องสาธารณะ
ไม่ใช่เรื่องส่วนบุคคลครับ
ผมก็สามารถที่จะเป็นส่วนหนึ่งของของพุทธบริษัทในการสะท้อนได้ในการเตือนได้
ผมก็จะพูดว่าทำแบบนี้ไม่ดีกันแกล้งกันอะไรกัน
ที่โพสต์ว่าเริ่มแล้วนี่คือไม่ได้ประกาศศึกใช่ไหม

ผมเคยพูดไปแล้วครับว่าผมไม่ไม่ลงการเมืองแน่นอน

แต่ว่าจะพูดเรื่องทางการเมืองที่มันเป็นเรื่องของความเป็นธรรมมากกว่า
ผมเคยพูดตั้งแต่ผมเป็นพระแล้วว่าผมสนใจประเด็นเรื่องความเป็นธรรมทางสังคม
มีคนถามว่าแล้วจะเรียกว่าอะไรดี
คนที่ทำงานคู่กันมาตลอดอย่างพระมหาสมปองเนี่ย

คือท่านบอกว่าไม่ทิ้งพระมหาสมปองอย่างแน่นอนนะครับ
จะมาจัดรายการทางโซเชียลมีเดียเพื่อให้ความรู้และให้แง่คิดกับสังคมเหมือนเดิม
ขณะเดียวกันก็จะช่วยเหลือสังคมกับหมอปลา
นี่ประกาศเลยนะว่าจะร่วมงานกับหมอปลาถ้าอย่างนั้น
แต่คงไม่ถึงขั้นไปทุบสารแทน

ก่อนหน้านี้อดีตพระมหาภัยวันหรือว่ามหาภัยวันเนี่ย
ก็เคยไปทำงานกับหมอปลามาแล้วนะช่วงหนึ่งนะ

ใช่สำหรับกรณีที่มีกระแสข่าวว่า
มหาภัยวันร่ำรวยมีทรัพย์สินมากกว่าสามร้อยล้าน

ท้าเลยสื่อที่นำเสนอนี้เดี๋ยวเจอกันในศาล
นะครับขณะที่คู่กรณีอย่างนายศรีสุวรรณจัญญา
ไม่เลิกฮะตามราวีไม่เลิก

คือ บอกว่าขอให้สนุกกับการใช้ทรัพย์สินที่สะสม
ตลอดตอนเป็นเพศบรรพชิต
และขอให้รอดพ้นปลอดภัยจากภัยที่เกิดจากคำพูด

ตอนนี้มหาภัยวันกำลังเดินทางไปจังหวัดเพชรชบุรี

หาหมอปลาเลยพอประกาศจะร่วมงานกันแล้ว
หมอปลาเนี่ยบอกว่ามาเลยมาเลยเตรียมต้อนรับ

เตรียมค้อนค้อนสารพระภูมิเก่า
รวมถึงกุมารด้วยนะครับ
ไว้รอต้อนรับมหาภัยวันนะครับ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยมหาภัยวันนะครับได้ประกาศออกมาแล้วว่า
คือตอนประกาศบอกว่าเหมือนจะร่วมงานกับหมอปลานะ
คือถ้าหากมหาภัยวันอยากเข้ากลุ่มกับหมอปลา
ก็จะต้องทำแบบหมอปลาให้ได้
และถ้ามหาภัยวันสามารถทำได้

อันนี้อาจจะเป็นการกล่าวติดตลกหรือเปล่าของหมอปลา
แต่ว่าแหมไม่รู้ว่าจะเป็นการเอาค้อนมาให้
มหาภัยวันได้ได้ทำอะไรหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้เดี๋ยวรอติดตาม
เห็นทีมข่าวบอกว่าใกล้จะถึงแล้วด้วย

ใช่เดี๋ยวรอดูภาพกันนะคะ